เรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหเป็นเรื่องฮือฮามาก
การจับงูเหลือมสีเอ้ยไม่ใช่งูจงอางสีทอง
ว่ากันว่ามันมาตามหาคู่มัน

อันนี้คือภาพเหตุการณ์ในการจับเจ้างูจงอางสีเหลืองทองนะ
คุณดูสภาพไปก่อน จริง ไม่ค่อยเห็นจงอางสีทองเท่าไหร่ น่าแปลกดี
ตอนกลางคืนอาจจะดูไม่ชัดเอ๊ะมันจะออกดำหรือเปล่ามันจะออกสีอะไร
นี่เอาไฟส่องไปอย่างนี้ เหลือเอาสีเหลืองเลยนะ จงอางมันออกสีเหลืองเหลืองสีทองอย่างเงี้ยครับ ค่ะ จริงชัดเลยค่ะ

ใช่แล้วล่ะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงชนบุรี
มากันเป็นสิบมาค้นหางูจงอางยักษ์สีทองตัวนี้
ที่เหลืออยู่แถวบ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์ทับสองศูนย์หมู่หกบ้านหนองตะเคียน
ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีมันไปหลบซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
อุตส่าห์ไปซ่อนแล้วยังเอาออกมาได้
เพราะว่าต้องจับจริงไม่งั้นเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะ

เจ้าหน้าที่กูภัยเขาจับเอาตัวมันออกมาได้เนี่ยนะ
บอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะดุร้ายนะ
พยายามชูคอแผ่แม่เบี้ยส่งเสียงขู่ดังฟ่อฟู้เลยล่ะ
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยพอจับมาได้ดูความยาวมันหน่อย
เท่าที่เห็นจากภาพเนี่ยเอาออกมาได้แล้วเนาะ
แล้ววัดความยาวมันนะคุณผู้ชมนะ
สี่เมตรสามสิบสี่เซนติเมตร เกือบ
ประมาณนั้นนะหนักเท่าไหร่สิบแปดกิโลกรัม
ความหนักอยู่นะครับจับใส่เลยต้องใส่กระสอบสองชั้น
มัดปากถุงให้ดีด้วย นี่นี่ชั่งน้ำหนักมันอยู่นะ เนี่ยชั่งน้ำหนักกันเลย
พิกัดอยู่ที่สิบแปดกิโลกรัม
ประมาณนั้นไปถามคนคนนี้หน่อย
นายภัยศาลพรนิมิตทรัพย์อายุสามสิบเก้าปีเป็นหัวหน้ากู้ภัยศิลธรรมสมาคมจุดคลองเกล
เขาเล่าว่าทีมกู้ภัยของเขาเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะจับงูจงอางขนาดใหญ่น้ำหนักสิบสี่กิโลกรัมยาวสักสี่เมตรยี่สิบมาได้
ที่บริเวณใกล้กันกับที่จับงูจงอางสีทองนั่นแหละ
วันที่จับก่อนหน้านั้นน่ะเป็นงูตัวผู้
และส่วนวันที่เป็นข่าวที่จับได้แล้วเห็นภาพไปเมื่อสักครู่
นั่นคืองูตัวเมีย
ผ่านมาแค่สามวันจับงูตัวเมียได้อะ
นั่นหมายความว่ายังไงเขาเชื่อกันนะ
เขาเชื่อว่างูสองตัวที่ถูกจับมาเนี่ย
อาจจะเป็นงูผัวเมียกัน
ส่วนตัวนี้เป็นงูตัวเมียสีทอง

ดูเกล็ดมันอะชัดมากเลยค่ะ มือกำไม่มิดอะคุณดู โอ้โหบอกเลยตอนเนี้ยไอ้
งูตัวนี้ช้ำไปทั้งตัวแล้ว โดนจับโดนคั้น จับด้วยชายฉกรรจ์กี่คนอะ โดน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่ออะไรรู้ไหม
คุณผู้ชมนอกเหนือจากเชื่อว่างูสองตัวเนี่ยที่จับมาได้เนี่ยเป็นคู่กันเนี่ยเขาเชื่อว่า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

เออ หัวมันดิ

แล้วเขาบอกอย่างนี้อีกนะว่าตอนที่จับงูตัวแรกได้ที่บอกว่าเป็นตัวผู้

เคยมีคนถูกรางวัลมาแล้ว

กับรถที่ไปรับเจ้างูตัวนั้นมา

นี่แหละ ลงท้ายด้วย
อันนั้นอะ หรออย่างเงี้ยเหรอ ก็สามห้าสามห้าสามห้าโอ้โหหัวเราะฮ่าเลย ไม่ได้

ก็รอต่อไป เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าจะเชื่อก็เชื่อแต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
ดูแล้วยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ